คุณผู้ชมจากรถตู้มาดูเหตุที่เกิดขึ้นกับรถแท็กซี่บ้างค่ะ

พาเข้าม่านรูดสาวเมาแท็กซี่มหาภัย
เหตุการณ์นี้เนี่ยนะคะนักร้องวงคิงก่อนบ่ายเนี่ยเขาเจอ
ตัวได้แล้วนะคะแต่เล่าเหตุการณ์ให้ฟังก่อนว่าเมื่อช่วงบ่ายเมื่อวานเนี่ย
นักร้องสาวคือคุณแอลจาก Copy Variety Show วงคิงก่อนบ่ายเนี่ยนะ ครับ
ก็ไปแจ้งความที่สอนอพหลโยธินบอกว่าถูกคนขับรถแท็กซี่เนี่ย
พาเข้าโรงแรมม่านรูดช่วงกลางดึกเหตุการณ์นี้มันเป็นรอยต่อวันพุธ
ต่อเนื่องวันพฤหัส คือคืนวันพฤหัสบดีเนี่ย
เจอเหตุการณ์นี้เพราะว่าช่วงค่ำวันพุธ
เธอไปดื่มกับเพื่อนที่ร้านอาหารบนถนนราชพฤกษ์จนร้านปิดประมาณสักตีหนึ่ง
ก็เลยออกมาโบกเรียกแท็กซี่แล้วก็เธอมีอาการเมาเธอก็ยอมรับนะคะ
บอกว่าให้ไปส่งบ้านพี่สาวที่ย่านห้วยขวาง
พอขึ้นมาบนรถก็หลับไป
ทีนี้พอมารู้ตัวอีกทีนึงเนี่ยลืมตาขึ้นมาอ้าวทำไมฉันอยู่ในม่านรูด
แล้วมองข้างคือผู้ชายที่เป็นคนขับรถแท็กซี่
กำลังแบบไซส์ซ่อคอเธออยู่

เพราะว่าผู้ชายคนนั้นเขาเปลือยกายอยู่
พอเธอตื่นมาเธอรีบสำรวจร่างกายตัวเอง
คือปรากฏว่าเธอยังใส่เสื้อผ้าครบถ้วนครับ

โวยวายดังมากนะคะ

คือเธอโวยวายบอกทำไมถึงทำแบบนี้กับฉัน

เพราะเห็นหลับจึงพามาที่นี่

แล้วแล้วหลังจากนั้นก็ถามต่อด้วยนะบอกอ้าวถ้าเกิดฉันหลับพามานี่
ให้ฉันนอนพักแล้วทำไมคุณถึงต้องถอดเสื้อ
แบบนี้เออถอดเสื้อถอดภาพ

ผมจะอาบน้ำแวะอาบน้ำเฉย ก็นั่นน่ะสิ แล้วอาการไซส์ซอกคอคืออะไรคะ เอาโวยวายเสร็จคน
แท็กซี่เขาเลยบอกขอโทษ แล้วก็บอกว่าอย่าเอาอ่าฮะ
เรื่องผมเลยอย่าเอาเรื่องผมเลยนะฮะ ใช่ค่ะแล้วก็

รวจกระเป๋าสตางค์เขาบอกว่าเธอจำได้ว่าเธอพกเงินไว้ สองพัน บาท
เธอนี่แหละเพื่อที่จะไปจ่ายค่าโรงแรมแต่มีการไปที่รถนะ
แล้วก็เอาสองร้อยมาคืนให้เธอแบบนี้เออ
หลังจากนั้นเนี่ยนะคะคนขับแท็กซี่ก็ขับออกจากม่านรูดไปเลยค่ะ
เธอก็เลยไปสอบถามข้อมูลจากพนักงานโรงแรมม่านรูด ครับ
กล้องวงจรปิดเลยนะคุณผู้ชมเห็นเลขทะเบียนค่ะ
เลขทะเบียนททหารหอหีบหกสองเจ็ดศูนย์ แล้วทางโรงแรมม่านรูดเนี่ย
ก็เรียกแท็กซี่อีกคันนึงให้เธอกลับบ้าน
แล้วเธอบอกว่าที่มาแจ้งความช้าเนี่ยเพราะว่าพี่ที่พามาแจ้งความด้วยเนี่ย
ไม่ว่างเมื่อวันพฤหัสก็เลยมาแจ้งวันศุกร์ อืม
แต่ทีนี้คุณผู้ชมหลังจากที่เกิดเหตุการณ์ขึ้นช่วงประมาณกลางดึกของคืนวันพฤหัสเนี่ยนะคะ
เมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ย ตำรวจสนพหลโยธินนี่จับกุมตัวได้แล้วนะ อ่าฮะ
คนที่ก่อเหตุโชเฟอร์แท็กซี่ก็คือนายอดิเรกเลิศลาบ
คนขับแท็กซี่ทะเบียนททหารหอหีบหกสอง
สืบทราบว่านายอดิเรกเนี่ยเขาตระเวนขับแท็กซี่รับส่งผู้โดยสารอยู่แถวลำลูกกาปทุมธานี
พอเจ้าหน้าที่เขาทราบปั๊บเขาก็เลยวางแผนค่ะ
โทรติดต่อบอกว่าให้มารับผู้โดยสารหน่อยที่สนพหลโยธิน
แล้วโชเฟอร์ก็ขับมาที่พหลโยธินมาที่สอนอ
พอมาถึงปั๊บง่ายเลยทีนี้แสดงหมายจับแล้วก็จับกลุ่มตัวนะคะ
สภาพก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะคอตกเลยนะคะ
โดยนายอดิเรกก็ให้การบอกว่าได้รับนักร้องสาว
มาจากร้านอาหารย่านราชพฤกษ์จะมาส่งบ้านที่ห้วยขวางจริง
แต่ว่าเห็นว่าผู้หญิงเนี่ยเมาก็เลยไม่รู้ว่าอ้าวสรุปบ้านอยู่ตรงไหน
เลยพาเข้าไปโรงแรมละกันให้นักร้องสาวได้พักผ่อนเท่านั้นเอง
ผมไม่ได้มีเจตนาลวนลามผมไม่ได้มีเจตนาข่มขืนอะไรเลย

เขาบอกนะแต่ที่มาอยู่ซอกคอคืออะไรมันก็กลายเป็นคำถามไง
ซึ่งตำรวจก็แจ้งข้อหากระทำอนาจารย์แล้วก็ลักทรัพย์
เดี๋ยวช่วงสายหน่อยสักสิบโมงวันนี้ค่ะคุณผู้ชม
เดี๋ยวรอฟังจะมีการแถลงข่าวที่สนพหลโยธินนะคะ
คุณผู้ชมไลน์มาบอกต่อไปใช้รถโดยสารสาธารณะต้องพกกันไกลไปด้วย
เอาไว้ตัดอะไรดีฮะไว้ตัดจุดนะคุณผู้ชม

ท่านบอกว่าบางทีรู้หน้าไม่รู้ใจเลยนะต้องระมัดระวังกันด้วยนะครับ

ไม่คือกำลังคิดว่าเอ๊ะขับรถนั่งรถโดยสารก็อาจจะเกิดอุบัติเหตุ
นั่งรถตู้เจอโรคจิตนั่งแท็กซี่เจอพาเข้าม่านรูด

แล้วบางคนบอกว่าเมาแล้วไม่ขับกลับแท็กซี่